คุณผู้ชมครับมาดูที่เรื่องของการทวงหนี้กันหน่อย
หนี้บุกไปทวงหนี้ลูกหนี้เขาเป็นแม่ค้าขายส้มตำ
แต่พอบุกไปลูกหนี้ไม่อยู่แต่ไปเจอสามีของลูกหนี้
หลังจากที่ไปเคลียร์กันบุกเข้าไปทวงหนี้
สามีก็โมโหเกิดการโต้เถียงกันไปโต้เถียงกันมา
สุดท้ายสามีลูกหนี้เอาปืนลูกซองยิงใส่เจ้าหนี้ตายคาที่เลยติดตามจากรายงานครับ
นี่เป็นนาทีตำรวจสพสัตหีบโทรศัพท์เกลี้ยกล่อม
นายการพงพิสุทธิ์ใหญ่เชียงเหนือมือปืนลูกซองวัยสี่สิบห้าปี
ที่เพิ่งก่อเหตุเหนียวไก่ฆ่าคนตายมาหมาด
หลังก่อเหตุเขาเข้าไปหลบในบ้านพักพร้อมปืนลูกซองยาวทูตมรณะ
ก่อนตัดสินใจวางปืนเข้ามอบตัวยอมรับโทษทันที่ทำไว้
ปุ่มหลังของเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนค่ำวันที่สิบห้าพฤษภาคม
คืนนั้นการพงพิสุทธิ์ซึ่งเป็นพ่อเลี้ยง

เปิดเป็นร้านส้มตำชื่อร้านตำเสด็จ
ตั้งอยู่ในซอยรุ่งโรศหมู่สี่ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
หลังปิดร้านจู่มีนายภัยรัฐรุ่งโรธ

ได้ตามมาทวงเงินจำนวนหนึ่งหมื่นบาทจากภรรยา

การพงพิสุทธิ์จึงได้ออกมารับหน้า

กลายเป็นบทสนทนาที่ไม่เข้าหูกัน

ด้วยเพราะเจ้าหนี้จะเอาเงินคืนเดียวนั้น

เลยทำให้คำพูดสวนทางกัน
จากการพูดคุยกลับกลายเป็นการโต้เถียงสาดน้ำลายเข้าใส่กัน
จังหวะนั้นนายภัยรัฐได้ลุกขึ้นต่อยนายการพงพิสุทธิ์หลายครั้ง
จนต้องล่าถอยกลับเข้าไปในบ้านและออกมาพร้อมปืนลูกซองยาว
ออโต้เหนียวลั่นกระสุนใส่ไปสามนัด
กระสุนพุ่งเจาะร่างนายภัยรัฐที่ต้นคอขวาและนิ้วมือ
ล้มซุดตายจมกองเลือดอยู่ตรงนั้น
นางบงกฎพินทาอายุยี่สิบสองปีลูกเลี้ยงที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่า
ช่วงเกิดเหตุอยู่กันแค่สามคนมีหลานตัวเล็กตนและพ่อเลี้ยง
โดยพ่อเลี้ยงกับเจ้าหนี้เถียงกันเพราะพ่อขอผัดผ่อน
แต่เจ้าหนี้ยืนยันจะเอาให้ได้สุดท้ายจึงจบลงที่เสียงปืน
แล้วเขาก็จะเอาให้ได้วันนี้ แต่เขาก็จะมาเรียกร้องกับผู้ชายคนนี้ค่ะพ่อหนูเอง ใช่ค่ะ แต่เขาไม่มีแต่เขาจะเอาเดี๋ยวนี้เขาก็เลยถามว่าเออผ่อนปลนก็ได้ไหมเพราะว่าเขาเป็นข้าราชการเขาไม่มีเดี๋ยวนี้ ทีนี้เขาก็เลยวางสายจากโทรศัพท์เขาก็ลุกขึ้นมาต่อยเลยค่ะ ผู้ชายคนนี้เขาอุ้มอุ้มลูกหนูอยู่เป็นหลานน้อยค่ะ ใพ่อเลี้ยงเนาะ ผู้ตายเนี่ยนะต่อยพ่อเลี้ยงเรา ช่ค่ะใช่ต่อยที่หน้าอกประมาณสี่ห้าครั้ง แล้วทีนี้อะหนูก็เลยอุ้มลูกออกมาเขาก็เลยเดินเข้าไปหยิบปืน อ่า
ตำรวจคุมตัวการพงพิสุทธิ์ชี้จุดทำแผนเดียวนั้น
เขาบอกระงับอารมณ์ไว้ไม่ไหวอ้างว่าโดนทำร้ายก่อนสู้ไม่ได้
ก็เลยกลับเข้าบ้านไปเอาปืนมายิงใส่
ยิงนัดแรกแล้วยิงซ้ำจนเหยื่อสิ้นใจตาย

พนักงานสอบสวนทำบันทึกที่เกิดเหตุ
ก่อนนำตัวมือยิงไปสอบสวนเพิ่มเติม
พร้อมแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
งานนี้การพงพิสุทธิ์ขอยอมรับโทษทันที่ทำไว้
ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานนำตัวส่งฟ้องฝากขัง

หนีไม่พ้นความโศกเศร้าที่สูญเสียนายภัยรัฐไปอย่างไม่มีวันกลับ
ญาตินำร่างของนายภัยรัฐมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดเทพประสาทจังหวัดชนบุรี
บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
คดีนี้ญาติขอให้กระบวนการยุติธรรม

ก่อกรรมทำผิดไว้ต้องได้รับกรรม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน